หกนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับช่วงต่อไปนี้เราจะรายงานความเคลื่อนไหวของการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ครับ
ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับล่าสุดตอนนี้เริ่มจะมีผู้ชุมนุมมารวมตัวกันแล้ว
เพราะว่าแก่นำได้ประกาศนะครับเดิมทีเนี่ยจะเริ่มชุมนุมกันบ่าย
แต่มีการประกาศเลื่อนเวลาให้เร็วขึ้นเป็นแปดโมงเช้า
ติดตามการรายงานสดจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนะครับ
รายงานสดมาจากอนุสาวรีประชาธิปไตยครับ
บรรยากาศที่อนุสวรีประชาธิปไตยณเวลานี้นะครับหกนาฬิกาสิบสี่นาทีบรรย
ที่นี่ยังคงปกตินะครับรถยังคงสัญจรไปมาได้
คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้กันก่อนเลยนะครับ
อนุสวรีประชาธิปไตยยังคงสังเกตเห็นว่า
ยังคงมีรถ เดินทางเข้าออกวงเวียนนี้อย่างปกตินะครับ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่

แล้วก็ยังไม่มีการนำของมาตั้งกีดขวางการจราจร
หรือมีการปิดกั้นการจราจรแต่อย่างใดนะครับ
บรรยากาศที่อนุสวรีประชาธิปไตยตอนนี้ถือว่า
ยังปกติอยู่นะครับช่วงหกนาฬิกาสิบสี่นาทีนี้นะครับ
โดยมีการนัดชุมนุมกันช่วงแปดนาฬิกา
วันนี้ก็ต้องรอดูบรรยากาศนะครับว่าจะคึกคักมากน้อยเพียงใด
แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับ
ทยอยเดินทางกันมาแล้วทีมข่าวเราได้พูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่ง
มาจากขอนแก่นก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
แต่บรรยากาศโดยรอบตอนนี้ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ
ที่บริเวณริมฟุตบาทที่อนุสวรีประชาธิปไตยนะครับ
เริ่มมีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งของขายกันแล้วนะครับ

พ่อค้าแม่ค้านะครับที่ทยอยเดินทางกันมา
ตั้งร้านกันแล้วนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมต่างทยอยเดินทางกันเข้ามาในพื้นที่
อนุสวรีชัยกัน นะฮะนี่ก็เป็นช่วงเวลาหกนาฬิกา
สิบห้านาที ที่เริ่มเดินทางกันมาแล้วนะครับ
แต่ยังไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม
เพราะว่ายังเช้าอยู่ก็เริ่มทยอยเดินทางมากัน
ให้คุณผู้ชมเดินทางมาตรงนี้กันหน่อยนะครับที่หน้าแม
โดโนตรงข้ามกับอนุสาวรีประชาธิปไตยเดี๋ยวเราไปคุยกับ
กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่เดินทางมาจากอำเภอกระนวล
อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นเขาบอกว่าเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวาน
ช่วงเย็นเวลาประมาณ สี่นาฬิกาห้านาฬิกา
จนเพิ่งมาถึงที่นี่ช่วงหกนาฬิกานี้นะครับ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนี้กัน
คุณป้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เดินทางมาจากที่ไหนกันครับ อ้าวแม่ให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งแล้ว
ขอนแก่น ใช่ไหมฮะเดินทางกันมาตั้งแต่กี่โมงอะ สี่โมงเย็น อันนี้คือ สี่โมงเย็น
ตั้งใจตั้งใจมากันที่นี่เลยวันนี้ตั้งใจมาก
ตั้งใจเต็มร้อย เออ ตั้งใจเต็มร้อย เพราะว่าประชาธิปไตยมันบ่มีแล้วซุมื้อนี้
มันหายไปจากประเทศไทยแล้ว มันมีอย่างละมาตรฐานขึ้นมาใหม่
มีอยู่แต่ว่ามันมีเครื่องเดียว วันนี้คือตั้งใจมามาปักหลักนอนที่นี่กันเลย นอน
มาตั้งแต่กี่โมงนะคะเมื่อวานนี้ สี่โมง มาสี่โมง จ้าสี่โมงเย็น
มากันกี่คนครับ มา เยอะ ตามหลังมาก็เยอะ จะมาให้กำลังใจลูกหลาน
เพราะว่าบ้านเมืองประเทศมันแย่แล้ว
เศรษฐกิจก็ตกต่ำคุณประยุทธ์ยึดอำนาจเข้ามามาตั้งตัวเองแล้ว
บริหารประเทศไม่เป็นไม่มี
ผลผลิตอะไรเลย ยางพาราผล การเกษตรอะไรก็ไม่เป็นราคา
คนรากย่าจะตายหมดแล้ว ก็เลยมาตั้งใจจะมากันวันนี้
อยู่กันอีกนานไหมฮะหรือว่ายังไงบ้าง จนกว่านักศึกษาจะจบเกม
แต่มาเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานช่วยลูกช่วยหลาน ประชาธิปไตย
ขอบคุณมากนะครับคุณครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
เสียงจากกลุ่มผู้ชุมนุมที่เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ
แล้วก็ยังมีบางส่วนคุณผู้ชมเริ่มเดินทาง
แล้วก็ทยอยจับจองพื้นที่บริเวณรอบอนุสวรีประชาธิปไตยกันแล้วนะครับ

แล้วก็ต้องรอติดตามดูกันอีกทีหนึ่งช่วงแปดนาฬิกาของวันนี้
แพนกวินประกาศนะครับว่าจะรวมตัวนัดชุมนุมใหญ่
ตั้งแต่บ่ายสองมาเป็นแปดนาฬิกาก็ต้องรอดูบรรยากาศช่วงนั้นว่า
จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาที่นี่กันมากน้อยแค่ไหนนะครับ
และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดจากอนุสวรีประชาธิปไตย
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์ยังก่อติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นนะครับ
ทันทีที่มีสถานการณ์สำคัญเราจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งนะครับ
ค่ะทีนี้ดูเรื่องของไทม์ไลน์เมื่อวานนิดหนึ่งนะคะ
ไลน์เมื่อวานมีความกลหนเกิดขึ้นสักประมาณช่วงเย็นค่ะ
คือตำรวจพยายามที่จะไปกระชับพื้นที่ของกลุ่มผู้ชุมนุม
แต่จังหวะหนึ่งค่ะคุณผู้ชมจังหวะหนึ่งเนี่ย
ตอนที่ตำรวจไปเอาตัวของไผ่ดาวดินแล้วก็แก่นำมาจากเวทีเนี่ย

เพราะตอนที่ตำรวจไปกระชากตัวไผ่ดาวดินลงจากเวทีแล้วก็อุ้มขึ้นไป
ห้องรถขังเนี่ยตอนนี้คุณสิริวัณรักษัตริย์ก็มีการไลฟ์สดนะคะ
นักข่าวของเราไลฟ์สดด้วยได้เห็นบรรยากาศกันนะคะ
ทีนี้ก็มีการถามว่าคุณสามารถจับกลุ่มได้ยังไง
หมายจับก็ไม่มีจับกลุ่มโดยไม่มีมีการแจ้งข้อกล่าวหาด้วย
เพราะว่าตอนที่จังหวะที่ดึงไผ่ดาวดินลงจากเวทีไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
แล้วเนี่ยสุดท้ายภาพบรรยากาศคือมีการสลายการชุมนุมรื้อเต็นท์หมดเลย
ไม่มีหมายสารแล้วสามารถรื้อได้ยังไงถูกไหมคะ
นะฮะก็มีการควบคุมตัวกันไปนะครับแล้วก็ไปที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งเพนกวินนะครับแกนนำก็ได้พามวลชนนะครับไป ยื่น คำขาด
ขอให้มีการปล่อยตัวนะครับ ทางไผ่ดาวดินแล้วก็แกนนำ ผู้ชุมนุมอีก ยี่สิบเอ็ด คนนะฮะ
วันนี้ค่ะหลังจากที่ไผ่ดาวดินแล้วก็แก่นำทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนนะคะถูกตำรวจเอาตัวไปเนี่ย
เขาก็มีการไปรวมตัวกันที่หน้าหอศิลป์ของกรุงเทพมหานครนะคะใกล้
ใกล้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวแก่นำทั้งยี่สิบเอ็ดคน
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็นำตัวทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนไปที่กองบังคับ

หนึ่งค่ะไปควบคุมตัวไว้ที่นั่นนะคะ แล้วคนก็ยัง

เพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราตลอดเส้นทางที่
กัน ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้
ที่เกิดขึ้นเป็นไทม์ไลน์ที่มันเกิดขึ้นเลย
แล้วก็ไป ดูนะครับ

เพนกวินเนี่ยนำมวลชนเดินฝ่าสายฝน
มาถึงบริเวณหน้าประตูสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตำรวจวางแนวรั้วเหล็กกั้นประตู
แล้วก็จัดกำลังเจ้าหน้าที่รักษาพื้นที่โดยรอบ
จากนั้นแก่นำผู้ชุมนุมได้สลับกันปลาใส
โจมตีการปฏิบัติงานของตำรวจ
โดยผู้ชุมนุมต่างพากันอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไป
ปล่อยเพื่อนเราและก็มีอีกข้อความหนึ่งคือ
ตำรวจต้องรับใช้ประชาชนอยู่ตลอดเวลา
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับพร้อมทั้งเรียกร้อง
ให้ตำรวจชั้นในพลออกมาพูดคุย
มาชี้แจงการจับกลุ่มแก่นำและผู้ชุมนุม ยี่สิบเอ็ด คน
และเรียกร้องให้ปล่อยตัวทุกคน
ยื่นคำขาดสองทุ่มออกมาคุยกัน

หลังจากสองทุ่มครบเวลาแล้วนะครับ
ก็นะฮะ ปรากฏว่านางสาวจุฑาทิพย์เนี่ยแกนนำกลุ่มคณะราษฎร
ได้แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการสาดสีเข้าไปเลย
แล้วก็ฉีดสีสเปรย์สีแดงขาวน้ำเงิน
รั้วประตูสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพราะว่าไม่มีนายตำรวจชั้นในพลออกมา
ตามที่พวกเขายื่นคำขาดเอาไว้
ซึ่งมีตำรวจประมาณสักยี่สิบนายได้ครับ

ขณะที่ตำรวจก็ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
ขอให้ทุกคนนั้นอยู่ในความสงบ
และขอความร่วมมือไม่ทำลายทรัพย์สินของทางราชการนะครับ
เข้าไปเขย่าประตูรั้วส่งเสียงโหร้อง
จากนั้นเจ้าหน้าที่ออกมาประชิดประตูรั้วครับ
ขณะเดียวกันมีผู้ชุมนุมบางส่วนสาดสีใส่กำแพง
ซึ่งเป็นป้ายชื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จึงเกิดเหตุชุลมุนกันเล็กน้อยขึ้นครับ
ตอนนี้
ขอบคุณมากครับ
ความโกลาหลหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ดำเนินเรื่อยไปกินเวลาสักประมาณสองชั่วโมงค่ะ
ที่สุดแล้วเวลาไปถึงสองทุ่มครึ่ง
เพนกวินนะคะได้มีการประกาศยุติการชุมนุม
โดยบอกว่าเพื่อถนอมแรงของมวลชนในการชุมนุมต่อวันนี้
คือ สิบสี่ ตุลาคมที่เขานัดการเริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้า
ตัดสลับไปดูที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งค่ะช่วงสองทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจได้มีการควบคุมตัวแกนนำแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยแกนนำทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนนะคะไปไว้ที่นั่น
เนื่องจากว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมญาติของกลุ่มผู้ถูกจับกลุ่มเนี่ย
รวมทั้งทนายความแล้วก็หัวหน้าพักก้าวไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐค่ะ
เดินทางไปที่นั่นนะคะเดินทางไปขอเยี่ยมสำหรับแกนนำทั้งยี่สิบเอ็ดคน
แต่ว่าตอนนั้นตำรวจไม่อนุญาตให้เข้าไปเยี่ยมนะคะ
แล้วก็มีการเจรจาตำรวจให้เหตุผลว่ากระบวนการสอบปากคำยังไม่เริ่มขึ้น
ทนายเข้าไปไม่ได้ซึ่งจริงแล้วคุณพิทาบอกว่าจริงแล้ว
ถ้าเกิดว่าไปดูตามกระบวนการยุติธรรม ตำรวจสอบปากคำทนายก็เข้าไปได้
แต่ตำรวจก็ยังไม่ยอมค่ะสุดท้ายแล้วท้ายที่สุดก็อนุญาตนะคะ
ให้เฉพาะพ่อแม่ทนายความสองคนและคุณพิธาหัวหน้าพักก้าวไกล
เข้าไปเยี่ยมแก่นำทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนได้ และเป็นข่าวดีค่ะ ทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนนะคะ
คือก่อนหน้านี้หลายคนเป็นห่วงว่าตำรวจเอาตัวไปและจะได้รับอันตรายหรือเปล่า
จะได้รับการปล่อยตัวไหมทั้งยี่สิบเอ็ดคนได้รับอิสระแล้ว
เพราะประมาณตีหนึ่งสิบห้านาทีมีภาพนี้ออกมาผ่านจากทวิตเตอร์ของคุณพิธา
บุ๊คส่วนตัวของคุณพิธานะคะมีการโพสต์ภาพเขาแล้วกับกลุ่มแกนนำทั้งยี่สิบเอ็ดคน
แล้วขึ้นแคปชั่นบอกว่าในที่สุดก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไปด้านในตึกตชดภาคหนึ่ง
พร้อมทนายและครอบครัวพวกเราได้พบกับผู้โดนจับกุมทั้ง ยี่สิบเอ็ด คน
คนปลอดภัยอาจจะต้องหยุดโพสต์สักพักนะครับ
และอย่างที่มีการตั้งคำถามว่าแกนนำที่โดนจับกลุ่มนั้นเขาผิดข้อหาอะไรกันบ้าง
ทำไมตำรวจต้องไปจับกลุ่มเขา
คุณผู้ชมติดตามพร้อมกันว่าเขาโดนจับกลุ่มในข้อหาอะไรกันบ้าง
ที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย

ตำรวจมีความจำเป็นในการจัดระเบียบความปลอดภัย
และการจราจรบริเวณพื้นที่การชุมนุม
รอบอนุสาวรีประชาธิปไตย
ปรากฏว่ามีการตั้งเต็นต์กิดขวางการจราจร
มีการใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตำรวจจึงได้สั่งให้กลุ่มผู้ชุมนุมดังกล่าวแก้ไข
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง
ซ้ำยังก่อความวุ่นวายด้วยการสาดสีใส่ตำรวจ

ก่อให้เกิดความวุ่นวายตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ควบคุมตัวผู้ที่กระทำความผิดรวมทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคน
ส่งพนักงานสอบสวนสนสำราญราช
และก็แจ้งความดำเนินคดีในแปดข้อหา
มีข้อหาอะไรบ้างดังต่อไปนี้
ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานอันนี้โทษจำคุกสิบวันปรับ ห้าพัน บาท

กิดขวางการจราจรตามพรบจราจรทางบกโทษปรับห้าร้อยบาท
ตั้งวางหรือกองวัตถุใดบนถนนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
สาดสีลงบนพื้นผิวการจราจรหรือบนถนนผิดพรบรักษาความสะอาด
กีดขวางทางสาธารณะจนอาจเป็นอุปสรรคต่อความปลอดภัย
หรือความสะดวกในการจราจรอันนี้โทษปรับ ห้าพัน บาท เจ็ด ครับ
สาดสีใส่ตำรวจทำให้เสียทรัพย์และแปดใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาทั้งหมดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอมีการใช้กฎหมายข้างเคียง
ที่ไม่ใช่กฎหมายที่มันเกี่ยวข้องกับการชุมนุมโดยตรงเลย
แล้วโทษดูเหมือนจะเบามากจำคุกไม่เกินสิบวันปรับสุดห้าพันบาทเท่านั้น
แต่ทำไมมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการชุมนุมแต่การจับกลุ่มเนี่ยภาพที่เห็น
บางทีมันก็โอ้โหมีการกระทบกระทั่งกันพอสมควรนะ